ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยหญิงสาวกัน คือแหมไว้ใจกันไม่ได้จริงๆนะฮะ ค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่งเธออยู่ที่ภูเก็ตครับเธอบอกว่าเธอไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนมาไปเที่ยวกันมา
กลับมาถึงหอประมาณตีสอง เพื่อนก็ส่งเข้าห้องเรียบร้อย
ล็อกห้องเรียบร้อย แต่อยู่ดีเนี่ยมีคนเปิดประตูห้องเข้ามา
แล้วจะมาลวนลามเธอได้ยังไง จำเสียงได้บอกนี่เสียงเจ้าของหอพักนี่
นี่นะฮะ วันนี้ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกันนะครับเป็นหอพักแห่งหนึ่ง
ที่หญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าถูกเจ้าของหอพักใช้กุญแจสำรองไขประตูห้องเข้ามา
ไม่ดีไม่ร้ายกับเธอหอพักแห่งนี้อยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ น้องไปแจ้งความนะฮะ
แล้วก็พาตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ห้องพักของเธออยู่บนชั้นสองของหอ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเธอไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
กลับมาถึงหอประมาณตีสอง มีเพื่อนผู้หญิงสองคนขึ้นมาส่งถึงห้อง
จากนั้น เธอก็ล็อกประตูห้อง แล้วเพื่อนก็กลับไป
ตอนที่เธอกำลังนอนหลับอยู่เนี่ยกำลังเคลิ้มรู้สึกเหมือนกับ
มีคนเข้ามาลูบแถวสะโพกและอวัยวะเพศ ค่ะ
เธอก็เลยตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาดู เหลือไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
ท่ามกลางความมืดในห้องเพราะปิดไฟเอาไว้สวมกางเกงตัวเดียว
เธอก็ถามใคร เสียงตอบกลับมา ถามประมาณว่าเมามาเหรอ
เธอบอกเธอจำเสียงได้ว่าเสียงเจ้าของหอพักนี่ เลยตะโกนบอกไปบอกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผู้ชายคนนั้นก็เดินออกจากห้องไปเธอมั่นใจว่าตอนเพื่อนมาส่งเนี่ย
แอบไขเข้ามาหรือเปล่า เห็นว่าเธอเมากลับมาที่ห้อง แล้วแอบไขห้องเข้ามาหรือเปล่า อืม
ประตูห้องเปิดหรือปิดอะ วันนั้นปิดปิดอยู่

หนูล็อกไว้แล้วก็เพื่อนก่อนพอหนูล็อกกดล็อกใช่ไหมแล้วหนูก็ไปนอนตอนที่เพื่อนก่อนจะออกไปอะเพื่อนอะทำแบบนี้ดูแล้ว
เปิดไม่ได้แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่ากลับก่อนนะ
ที่ผ่านมาเจ้าของหอไม่เคยมีพฤติกรรมส่อในทางชู้สาวกับเธอเลย
เวลาเจอหน้ากันก็ทักทายตามปกติ
จนกระทั่งมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อน
หลังจากนั้นทางเจ้าของหอพยายามโทรมาขอโทษ

แล้วมันเข้าไปในห้องเธอได้ยังไงสะดุดล้ม
ตอนนี้เธอบอกเธอหวาดระแวงมากอยากจะย้ายหอพัก
เพราะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
เป็นไปได้ยากมากค่ะว่ามันจะสะดุด จนผลักประตูมาจับเรามัน มันไกลนะคะ จาก ตรงนั้นนะคะ มันไกลมาที่ตัวหนูมันไกล อืม อืม อืมจากประตูห้องไปติดเตียง อืม เขาอ้างอย่างนั้น อืม แล้วเออเขาบอกไหมว่า ทำไมประตูมันเป็นยังไงคะตอนนั้น ใช่ค่ะ เขาบอกว่าประตูมัน ปิดไม่สนิท เขา จะมาปิดประตูให้อืม
ปิดให้แล้วหนูก็ปิดแล้วค่ะตอนนั้น
หนูเป็นคนกดลูกบิดเองค่ะ
แล้วก็เพื่อนก็ลองเช็คดูแล้วด้วย
ประมาณสามสี่ครั้งก่อนที่เขาจะไป

เขาจะมาปิดประตูให้แล้วสะดุดล้ม
แต่สะดุดล้มแล้วไปถึงตัวเธอได้ยังไง
ประตูกับเตียงที่เธอนอนอยู่มันไม่ได้ใกล้กันนะคะ
ที่สำคัญเธอยืนยันว่าล็อกประตูแล้ว

นั่นไงเพื่อนของผู้เสียหายบอกว่า
ตอนที่ขับรถมาส่งเพื่อนที่หอพัก
เห็นเจ้าของหอเนี่ย ขับรถกลับมาที่หอพอดีเหมือนกัน
ลักษณะท่าทางเหมือนเมาเหมือนกัน
จากนั้นพอส่งเพื่อนขึ้นห้องนะ
ก่อนจะกลับลงข้างล่างเนี่ย
ก็ปิดประตูล็อกกันแล้ว
ตอนนั้นยังเจอเจ้าของหอพักอยู่ด้านล่างเลย
ซึ่งเขาก็ถามว่าเอาแล้วเพื่อนอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่กับใคร

ยังตอบปัดไปเลยประมาณว่าเขาอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง อื
ไม่คิดว่าจะมีเหตุเกิดขึ้น

มันรอดูสถานการณ์อยู่ข้างล่างไง

แกแล้วแกถามอะไรบ้าง แล้ว น้องอีกคนนึงก็บอกว่า
เห็นถามย้ำอยู่ว่าน้องนอนอยู่กับใครน้องนอนอยู่กับใคร
คุณระวีการได้คลิปเสียงที่เจ้าของหอพักโทรไปขอโทษ
คนที่เช่าหอนะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะที่น้องเขาเล่าให้เราฟัง
โทรมาขอโทษบอกจะมาปิดประตูห้องให้เห็นมันแง้มอยู่แล้วสะดุดล้มอะ
บอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ไปลวนลามลองฟังดูนะฮะ
ไม่ได้จับเอาง่ายๆว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะจับแค่ มันสะดุดเซไปแล้วไปไปค้ำไง พี่ถ้าค้ำทำไมมันต้องมาค้ำตรงนั้น
ตำรวจสพมภูเก็ตนะครับบอกว่าหลังจากแจ้งความแล้วไปตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ทางฝั่งผู้เสียหายมีพยานที่เป็นเพื่อนอีกสองคนที่มาส่งที่ห้อง
และสามารถชี้ตัวยืนยันคนที่บุกเข้าไปในห้องของเพื่อนได้
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของหอพักให้มารับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนน้องเจ้าของห้องเขาบอกเขาอยากให้เป็นอุทาหรณ์เหลือเกิน